เราไปดูเรื่องของทหารใหม่กันบ้างนะครับ
เพราะว่าที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งเขาจัดวันเยี่ยมญาติทหารใหม่นะครับ
เขาบอกว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมืดเลยนะครับ
เพราะว่าญาติญาติต่างก็คิดถึงลูกหลานที่เข้าไปเป็นทหารนะครับ
แล้วก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกหลาน
ได้เห็นความแข็งแรงของลูกหลานแบบนี้นะฮะ
หลายคนก็ไปถามลูกหลานที่เป็นทหารใหม่บอกว่า

แต่ละมื้อแต่ละมื้อได้กินอะไรลูก กินดีอยู่ดีไหม
เออนะครับแต่นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ
ที่เขามีการแสดงนะฮะในวันเยี่ยมญาติทหารใหม่ที่กรมฐานราบที่แปด
ค่ายศรีฮราชเดโชชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ

ทหารใหม่ทั้งหมดแสดงกลองยาวโชว์ให้พ่อแม่และก็ญาติที่เข้ามาเยี่ยมได้ชม
กลองยาวโจ๊ะมันแบบนี้ทำให้บางคนเก็บอาการไม่อยู่นะก็เต้นตามไปด้วยนะครับ
นอกจากนี้ทหารใหม่ยังแสดงเต้นบาสโลฟนะฮะที่ชาวลาวชาวอีสานเขานิยมใช้
ในการเต้นรำหมู่ในงานมงคลสมรสหรือในงานรื่นเริงต่าง

เต้นไปตามจังหวะพริ้วกันไปนะฮะ

ก็โดยพันเอกนบรงวิชยานวรวุฒิ
ผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปด

ในพิธีเปิดกิจกรรมวันเยี่ยมญาติทหารใหม่ผลัดที่สอง
ประจำปีหกสามนะครับ
เพราะว่าทหารใหม่เข้ามาประจำการรับการฝึกตามหลักสูตร
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
จากการแสดงทางวัฒนธรรมแล้ว
ยังมีการแสดงยุทธวิธีทางทหาร
ส่วนแม่ก็ร่ายรำไปกับทหารใหม่ด้วยนะครับ
แล้วก็มีการจัดแสดงยุทธโปรกรณ์ประจำหน่วยให้ครอบครัวของทหารใหม่
เห็นความพร้อมของหน่วยฝึกความเข้มแข็งของลูกหลานของท่าน
และเกิดความภาคภูมิใจในตัวบุตรหลานบุตรชายของท่าน
เรียกว่าครอบครัวทหารใหม่มางานนี้แล้วนะฮะ
อกอิ่มใจอิ่มท้องด้วยฮะ
กับการเลี้ยงอาหารอีสานเมนูขึ้นชื่อส้มตำไก่ย่างลาบ
ซุปหน่อไม้ต้มแซ่บต้มอะไรก็ว่ากันไป
ปลานึ่งผักแล้วก็น้ำพริกปลาร้าบองนะครับ
ก็มาเจอลูกหลานแล้วก็มาเห็นความสนุกสนานแบบนี้
ความแข็งแรงแบบนี้ก็ภูมิใจในตัวของลูกหลานนะนะ

ส่วนบรรยากาศที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันธหารม้าที่แปด
กรมทหารม้าที่เจ็ดค่ายสุรศรีจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นเหมือนกันแหละครับ
นี่หูพอเป่าปี๊ด
ให้กอดก่อนกอดก่อนดูสิคุณ
บรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละฮะด้วยความคิดถึงแหละครับแล้วก็ด้วยความห่วงใยนะฮะ
แม่ก็กอดลูกชายนะฮะแล้วก็รับขวัญลูก
เป็นไงบ้างมาเป็นทหารแล้วลูกเอ้ย
ก็ทางหน่วย ได้จัดให้มีการแสดงมุฒิตาจิตของทหารใหม่

แล้วก็มีการสวมกอดกันด้วยความลึกซึ้งแบบนี้ประทับใจแบบนี้นะครับ

ให้ผู้ปกครองได้เห็นพัฒนาการของบุตรหลาน
หลังจากที่เข้ากองประจำการในช่วงสัปดาห์ที่สามของการฝึกแล้ว

ซึ่งเป็นยุทธโปรกรณ์หลักของหน่วยมาจัดแสดงด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ฮะ
ม้าครับเพราะว่าเขาเป็นกรมทหารม้าใช่ไหม
นำม้าจากชมรมขี่ม้าค่ายสุรนาบรีเนี่ย
มามาจัดแสดงแล้วมาให้นี่เด็กได้สัมผัสกัน

ก็สร้างความประทับใจให้กับครอบครัว

จากการสอบถามญาติทหารใหม่หลายคน

ก็บอกว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
เห็นลูกหลานเป็นแบบลูกผู้ชายเต็มตัวแล้วคุณ
มาฝึกเป็นทหารแบบนี้ก็ภูมิใจในตัวลูกชาย
แล้วก็ในตัวคนในครอบครัวด้วยนะครับ

ก็มีการเปิดโอกาสให้ทหารใหม่และครอบครัว

ก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื้นเลยนะครับ
สนุกนะบรรยากาศเนี่ยนะคะ